อาจจะเป็นนักเตะคนแรกนะครับคนไทยที่มีโอกาสได้
ที่ว่ากันว่าเจ้าหนูคนนี้แหละจะเป็นนักเตะไทยคนแรก
เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพทันทีครับ
ก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็กคนนี้นะครับ
ที่ต้องการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพให้ได้
แม้เส้นทางนั้นจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็ตามครับ
หลังห่างหายไปนานกว่า แปด เดือน
ทำให้เจ้าตัวนั้นต้องเร่งเรียกความฟิตในยิม
เพื่อตามบรรดาเพื่อนๆให้ทันครับ
ทุกวันยกเว้นวันพุธครับ
วันพุธทำเข้ามาสโมสร
แล้วก็ทำจิมแล้วก็เรียนครับ

คือกองกลางตัวรับก็คือเป็นตำแหน่งที่ถนัดที่สุดใช่ไหม
เขาก็บอกว่าให้สู้อย่ายอมแพ้ครับ
เพราะถ้ายอมแพ้แล้วก็ไม่ต้องเล่นฟุตบอลนั่นแหละครับ
โอกาสที่ลีออนจะประสบความสำเร็จในอาชีพค้าแข้ง
เหลืออีกเพียงไม่ถึงสองปีนับจากนี้
แต่มีความเชื่อลึกว่าเขาน่าจะทำได้
น้องลีออนเจมส์เนี่ยเพิ่งหายจากการบาดเจ็บมา

ที่เขาจะมีโอกาสที่โชว์ฝีมือตัวเองให้กับโค้ชนะครับ

มุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา

การเข้าใจเกมตำแหน่งมากแค่ไหนครับ จุดเด่นของของเขาก็คือเป็นกองกลางนะครับที่ วิ่งเยอะขยัน แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเบรกเกมเป็นตัวตัดเกมนะครับ แต่นอกจากตัวตัดเกมแล้วยังมี
ฝีมือในการจ่ายบอล ลีออนนั้นอยู่กับอะคาเดมี่ของเลสเตอร์มาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ เกิดและโตใน
ความผูกพันทำให้เจ้าตัวนั้นหวังว่าจะมีโอกาสลงเล่นให้กับเลสเตอร์ ในฐานะนักเตะชุดใหญ่ และคำถามที่ผม
อยากรู้เมื่อเจ้าตัวต้องเลือกเล่นให้กับทีมชาติลีออนนั้นอยากเล่นให้กับชาติใดเดี๋ยว
ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันครับ ความฝันตั้งแต่เด็กแล้วก็อยากเล่นให้ทีมชาติไทย เพราะว่า พ่อแม่เป็นคนไทยครับ
ขอให้ทุกคนให้กำลังใจ
แล้วก็ติดตามผลงานของผม

และมีโอกาสมาลดแล่นในสนามแห่งนี้

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน